กลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เป็นคดีที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ

ว่าคนคนหนึ่งจะโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้

ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งจนเขาเสียชีวิต

กองปราบวันนี้ตามไปจับตัวได้นะฮะ
ที่น่าตกใจคือไปเจอผู้หญิงอีกคนนึง
เธอบอกนี่ถ้าตำรวจไม่มาเนี่ยสงสัยจะตายอยู่ที่นี่ซะแล้ว
เธอถูกซ้อมอาการสาหัสเลยค่ะ

ไปดูนะเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจไปจับตัวนะครับ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจบุกเข้าไปในห้องนะครับ

นี่กองปราบบุกเข้าไป อยู่ที่ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ
เพื่อไปจับกลุ่มตัวนายธนเดชแก้วช่วง

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาตลิ่งชันนะฮะ
ในความผิดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายโดยทรมานนี่ฮะ
นี่ ทำให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายโดยทรมานหรือก็ทำทารุณโหดร้ายนะครับ
นี่ตอนที่ไปคุมตัวในรุ๊ดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตำรวจพอเข้าไปในห้องได้เนี่ยได้ตัวผู้ต้องหาแล้ว ตกใจ เลยนะฮะ เออหมาผม
ไม่ได้ตกใจเรื่องได้ตัวผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ
แต่ใบหน้าเธอเนี่ย บอบช้ำปูดบวมจนไม่สามารถจำได้เลยว่าเขาโครงหน้าเดิม
เป็นยังไง เห็นไหมฮะ
แก้มจมูกปากตาคือคือมันบวมแบบตาแทบปิดอะ คือดูเหมือนยืนแทบไม่ไหวด้วยซ้ำอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องประคองอะค่ะ อยู่ในห้องของไอ้รุด
ใช่ค่ะ เธอบอกเธอชื่อเนย อายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ท้องเนี่ยมีรอยช้ำขนาดใหญ่
พอตำรวจเจอเธอเนี่ยเธอเห็นตำรวจบุกเข้ามาในห้องเธอไหว้เลยนะฮะยกมือไหว้เลยบอก
นึกว่าต้องตายในห้องนี้ซะแล้ว ไม่คิดว่าจะรอดชีวิตออกมาได้ อืม
นี่ตำรวจก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเนยนะอายุสามสิบเอ็ดเรื่องของเนยเดี๋ยวว่าให้ฟังอีกทีนึง
เอาเรื่องของไอ้รุดก่อนท่านผู้ชมครับ นายธนเดชหรือว่ารุดเนี่ยนะ
ก่อคดีเอาไว้แล้วตำรวจกองปราบมาตามจับเนี่ยก็คือยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นสอนอบางยี่ขันนะที่กรุงเทพนะครับ ได้รับแจ้งเหตุว่าเจอศพหญิงสาวคนหนึ่ง
ก็มาตรวจสอบนะฮะพบว่าชื่อนางสาวกมลเนธละมุนอายุยี่สิบหกปี
เธอเสียชีวิตในบ้านเช่าหลังหนึ่งที่ย่านบางกอกน้อย ในสภาพมีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย
กระโหลกศีรษะแตก เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองกระดูกสันหลังหักกระดูกซี่โครงหัก
ดูสิฮะ ตำรวจก็สืบทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ย ก็คือในรถนะ
แล้วก็ชักชวนให้มาอยู่ด้วยกันที่ห้องแห่งนี้ที่บางกอกน้อยนะฮะ
แต่ว่านางสาวกมลเนธพอมาอยู่กับนายรุธเนี่ยนายรุธก็ทีนี้ก็ออกไลน์เลย

ไว้แต่ในห้องไม่ให้ออกไปไหนจนสุดท้ายนางสาวกมลเนธเสียชีวิตอยู่ในห้อง
แล้วในรุ๊ดก็หลบหนีไป นี่ก่อเหตุตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
จนกระทั่งวันนี้ตำรวจตามมาเจอที่พัทธลุง นี่คือกมลเนตรที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ตามมาจับในรุ๊ดได้ที่พัทธลุงนะครับพร้อมกับเจอหญิงสาวอีกคนนึง
ที่จับเขามาอยู่ในห้องเหมือนกัน แล้วทำร้ายจนแบบโอ้โหบอบช้ำแบบปูดบวมแบบน่วมเลยนะฮะ
ในรุธสารภาพว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ไปต้องคดีนะติดคุก พอพ้นโทษออกมาทีนี้ไม่ทำมาหากินแล้ว
ใช้วิธีการหาเงินก็คือไปเล่นพนันนะฮะแล้วก็ เปิดแอปพลิเคชันหาคู่
ทักทายไปหาหญิงสาวแล้วก็คุยกับหญิงสาวคนต่างนะครับ
ขอเงินจากผู้หญิงที่แชทคุยด้วย จนกระทั่งมาเจอกับนางสาวกมลเนตร
ก็ชักชวนให้เขามาอยู่ด้วยแล้วยอมรับว่าทำร้ายร่างกายเขาจนเสียชีวิตจริงนะ
แล้วก็หนีมาอยู่พัทธลุง ก็ใช้แอปหาคู่อีก นะ อืม
แล้วก็ชักชวนเนยเนี่ยให้เข้ามาหาแล้วก็กักขังเขาไว้ในห้องแล้วก็ทำร้ายอีก
นี่ฮะตำรวจถามว่าแล้วทำไมต้องไปทำร้ายเขา
ในรุธอ้างว่าที่ทำร้ายทั้งสองคนเนี่ยทำไปเพราะความรัก และหึงหวง
อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
ก็เลยพลั้งมือทำร้ายร่างกายเขา
รู้จักกันก็ สองสามเดือน ครับ คบกันเนี่ยครับก็คือว่าเจอกันทางเฟซก็คือ ผมก็โอนเงินไปเก็บอะไรคือว่าสร้าง สองสามเดือนแล้ว คนเขาคนที่ไหน ไม่มีนะเคลียร์นะ แล้ว แล้วเขาคนที่ไหน เขาคนลำพูนครับ

รู้จักกับผู้หญิงทางพวกสังคมออนไลน์ต่าง
ทุกผู้ชมครับฝั่งของเนยนะฮะ
หญิงสาวที่ถูกในรุ๊ดจับอยู่ในห้องแล้วก็ทำร้ายจนบาดเจ็บหนักเนี่ยครับ

โอ้โหรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกามาได้

พอต้นเดือนสิงหานี่มารู้จักกับเนยนะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ เนยบอกคุยกันอยู่ได้สักเดือนหนึ่ง
รุ๊ดก็บอกว่ารักเนยมากอยากเจอ
ตอนนั้นเนยอยู่ลำพูนนะฮะเธอก็มาหาเมื่อกันยายนนะฮะกันยายนที่ผ่านมา
นั่งรถไฟจากลำพูนมาลงกรุงเทพ แล้วขึ้นรถไฟต่อมาพัทธลุง
เพื่อมาหาในรถ เนยบอกพอเจอหน้ากันครั้งแรกเนี่ย
รุดพาไปกินข้าวมันไก่ในตลาดสดก่อน ระหว่างที่นั่งกินข้าวมันไก่อยู่
รุ๊ดก็หึงหวงทันทีแสดงอาการหึงหวงทันที
หาว่าเธอเนี่ยไปมองผู้ชายคนอื่น แล้วก็ปาจานข้าวมันไก่เนี่ยใส่หน้าเนย
เอาน้ำซุปข้าวมันไก่มาเทราดหัวเนย ทำร้ายร่างกายด้วยการตบตี
กลางร้านข้าวมันไก่เลยแบบไม่แคร์สายตาชาวบ้านเลย
นี่เพิ่งเจอกันนะคะ เจอกันครั้งแรกเลย
หลังจากคุยกันอยู่เดือนนึง ผ่านแอปหาคู่ ค่ะ
นี่ฮะวันแรกก็โดนเลย ทำร้ายที่ร้านข้าวมันไก่เสร็จ
เนยบอกว่าในรุ๊ดเนี่ยฉุดกระชากลากถูเธอเข้าไปในห้องเช่า
พัทธลุงอะที่ตำรวจมาตามจับเนี่ย แล้วขังเธออยู่ในห้องเนี่ย
นานเดือนกว่าแล้ว ทำร้ายนะวันไหนไปเสพยาบ้ามา ค่ะ
ออกไปข้างนอกแล้วหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำร้ายเธอทุกวัน
ยิ่งวันไหนเสพยาบ้าทำร้ายหนักขึ้นอีกเธอบอกเธอคิดว่าสงสัยไม่รอดอะ
สงสัยตายในห้อง นี้แน่ ๆโอ้โหวันนี้ ตำรวจ บุกมาจับในรุธ แบบ มองหน้าคนอื่นก็ไม่ได้นะโดนที่หนู โดนครั้งแรกนั้นอะ

แต่ล่าสุดนี่มันเอากรรไกรตัดผมหนูเรียบร้อยแล้ว

ถ้าใช้อุปกรณ์อย่างอื่นหนูคงตายไปแล้วพี่
บอกอยู่มาเดือนกว่าไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองเลย
ก็โดนทำร้ายตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน
ทั้งใบหน้าทั้งหน้าท้องทั้งร่างกายทั้งจับตัดผมกล้อนผมเนี่ยฮะ
ทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ตอนที่ในรุ๊ดเนี่ย เดินออกมาจากอาคารห้องเช่าเมื่อสิบเอ็ดตุลาคม
นาฬิกาสามสิบห้านาทีที่พัทธลุงนะฮะ
นี่ครับนี่เดินมานี่ฮะ เสื้อดำกางเกงขาสั้นใส่หมวกแก๊ป
เดินออกไปทางนู้น จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะทางนู้นที่เดินไปเนี่ย
ไปยืนสั่งอาหารอยู่ ยืนอยู่เจ็ดนาทีนะครับ
กล้องตัวเดียวกันนะครับจะเห็นในรุธเดินกลับมาตอนสิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที
พร้อมกับฮิ้วเข้ากล่องแล้วก็น้ำดื่มมาด้วย
นี่ผู้ต้องหาฆ่าคนตายมานะเนี่ย แถมยังจับเขาขังเอาไว้อีกคนนึงที่อยู่ในห้องตัวเอง
นี่ฮะแล้วเดินเข้าไปในอาคาร คาดว่าก็คงจะเอาข้าวไปให้เนยอะ
แต่ก็เดินแบบไม่ได้มีพิรุธอะไร เดินเรื่อยแบบปกติอะค่ะ
ไม่เหมือนกับว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหาที่หนีหมายจับมาเลยนะที่ฆ่าคนตายมานะฮะ
ซึ่งเนยก็อาจจะถูกซ้อมจนน่วมจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตอนที่อยู่ในห้อง
หรือว่า อาจจะถูกมัดถูกขังอะไรไว้หรือเปล่า
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราส่งติค่ะ
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราตามความคืบหน้าให้
ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นปลูกติดกันนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าในรถผู้ต้องหามาเช่าห้องพักตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน
พักอยู่ชั้นสามตอนมาเช่ามาติดต่อเนี่ยมาคนเดียว
แต่บอกกับทางที่พักว่าเดี๋ยวจะพาแฟนสาวมาอยู่ด้วย
ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่าระหว่างที่ในรุธเช่าอยู่อะนะคะ
เขาไม่รู้เรื่องเลยนะว่าจับผู้หญิงขังในห้อง
มีการซ้อมมีการทำร้ายร่างกายอะไรคือนักข่าวก็สงสัยนะคะ
ว่าแล้วได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือบ้างไหม เออ
ได้ยินเสียงทุบตีได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม
ทางเจ้าของห้องเช่าเขายืนยันว่าไม่ได้มีใครมาบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรเลย
เขาก็เลยไม่รู้ มารู้ก็คือตอนตำรวจบุกมาแล้วมาจับตัวนี่แหละ ถึงจะรู้นะคะอืม
ก็มีตำรวจเฝ้าอยู่ แม่ของคุณเนยมาจากลำพูนเลยค่ะ
มาขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
คือจริงแล้วมาขอความช่วยเหลือตั้งแต่ที่หายตัวไปจากบ้านนะคะ
คือหายไปจากบ้านตั้งแต่หกกันยายน
แล้วทีเนี้ย ลูกสาวแม่นางสาวเนยอะ ถูกในรุธทำร้ายแล้วส่งภาพเปลือย
ที่ตามตัวมีรอยเขียวช้ำส่งไปให้แม่นะคะ เหรอ?
แล้วโทรศัพท์ไปหาด้วย ขอเงินด้วยค่ะ ขอเงิน สองพัน บาทอ่า
อ้างว่านางเสาเนยลูกสาวแม่ไม่สบาย โอ้โห แต่ไม่ได้ให้ไปอะ อืม
วันต่อมาโทรหาแม่อีกรอบแล้วก็ทำร้ายลูกสาวแม่ให้แม่ได้ยินเสียง
เหมือนตั้งใจจะให้คุณแม่ได้ยินเสียงอะค่ะว่าลูกสาวโดนทำร้าย
แม่บอกแม่ได้ยินจริงๆได้ยินเสียงลูกสาวร้องด้วยความเจ็บปวด ได้ยินเสียงในรถขู่ฆ่าลูกสาวแม่ด้วย
โอ้โหแม่บอกพอตำรวจช่วยมาได้เนี่ยก็มาขอให้ทางคุณปวีณาค่ะช่วยพาไปหาลูกหน่อย
แล้วก็ช่วยติดตามความคืบหน้าทางคดีให้ด้วย
ช้ำทั้งตัวแล้วก็คนรักกันอาจจะต้องโชว์ภาพโป๊ได้ไงไปแค่สองวัน เพื่อนโทรมาถามว่าพี่เนย
ทำอย่างนี้ได้ไงไม่สงสารแม่เหรอ

ทำอะไรไม่ได้เลยขอฝากแม่ด้วย นี่ลูกสาวพูดใช่ไหม พูดกับใคร พูดกับเพื่อนเขาที่โทรไปอะ
ที่ช่วยเหลือนางสาวเนยได้จนสำเร็จ

คืออาการของเนยนี่ต้องบอกว่าสาหัสนะฮะ

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุงนะครับ
ท่านผอโรงพยาบาลนายแพทย์จรุงบุญการ
วันนี้มาเยี่ยมอาการของเนยนะฮะ
อยู่ที่หอพักผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงนะครับ

จมูกหัก สมองก็กระทบกระเทือน
แล้วจากการเอ็กซอเรย์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย
ยังโชคดีนะครับไม่ถึงขั้นมีเลือดคั่งในสมอง
ที่หนักก็มีนี่นะฮะกระดูกซี่โครงนี่หักไปเก้าซี่นะฮะ
ขวาสามซ้ายหก กระดูกสันหลังในระดับแถวเอวเนี่ย

แล้วก็อวัยวะภายในไม่มีอะไรที่บอบช้ำนะครับ
ลงความเห็นระบุว่าน่าจะถูกทำร้ายด้วยการชกต่อยเตะด้วย
เหยียบซ้ำด้วย ถึงทำให้ซี่โครงเนี่ยหัก
ทางโรงพยาบาลตอนนี้ก็จะดูแลรักษาให้อย่างเต็มที่นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของกระดูกนะฮะแล้วก็ใบหน้านะครับ
เดี๋ยวจะต้องทำการรักษากันอย่างเต็มที่นะครับ
คาดว่าต้องใช้เวลาในการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ สัปดาห์
วันนี้เราคุยกับเนยคนเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เธอบอกว่าเธอรู้จักกับทางผู้ก่อเหตุเนี่ยทางแอปทางเฟซบุ๊กนะ
แล้วก็ชักชวนให้มาหานะครับ
คือช่วงที่ในรุ๊ดจับมาอยู่ในห้องเนี่ยเธอบอกว่า
ในรุ๊ดจะซื้ออาหารให้กินเป็นมื้อ กลางวันในรุ๊ดก็ออกจากห้องไป
ซึ่งเธอบอกว่าที่ออกไปเนี่ยคาดว่าในรุธ จะไปขายบริการให้กับผู้ชายด้วยกันนะฮะ

เพราะว่าแอบเห็นเขาเคยส่งรูปถ่ายอวัยวะเพศของตัวในรุ๊ดเองเนี่ย
ไปให้กับลูกค้าผู้ชายดู
แล้วลูกค้าผู้ชายเนี่ยเขาก็จะคอยโอนเงินมาให้ทีละร้อยสองร้อยด้วย
ในรุ๊ดเองก็เนี่ยละเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วย
เขาเป็นผู้ชายขายตัวให้กับผู้ชาย

แล้วก็เขาขายเขาส่งรูปอวัยวะเพศให้เขาแบบคนนั้นขอดูอย่างนี้
ส่งไปแล้วเขาก็โอนเงินมาให้ร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้

กินยานี่คือยาเสพติดใช่ไหมพี่
น่าจะใช่ค่ะมันเป็นเม็ดสีเขียวๆที่ที่เห็นนั่นนะที่มันเอามานะ ที่มาเสพนั่นนะ
จากการสำรวจดูเฟซบุ๊คของในรุธนะฮะ
ใช้ชื่อในเฟซบุ๊กนะครับธนพลแก้วช่วง
แต่ชื่อที่ตำรวจไปจับเนี่ยบอกชื่อธนเดชนะ
แต่ในเฟซบุ๊คใช้ชื่อธนพลนี่นะครับ
แล้วในรูปโปรไฟล์เนี่ยใส่ชุดทหารด้วยนะฮะ
นี่เห็นไหมชุดนี้เห็นไหมฮะ คงเอาไว้หลอกเหยื่อ ใช่ไหม
แล้วถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงหลายรูปทีเดียว
หนึ่งในนั้นก็คือเนยนี่แหละที่ถูกล่อลวงให้มาหา
แล้วก็ถูกจับกักขังเอาไว้ทำร้ายอยู่เดือนหนึ่งได้เนี่ยฮะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมของตัวในรุธผู้ต้องหาเนี่ยนะ ครับ
ก็จะชอบเข้าไปในแอปพลิเคชันหาคู่ แล้วก็จะไปแชทคุยกับผู้หญิง อืม
แล้วก็มักจะหลอกว่ารักนะรักมาก พูดคำนี้พูดคำว่ารักตลอด ครับ
ควง แขนด้วย ลวงให้ มาเจอมาเจอแล้วยังไงคะ ซ้อมเขากักขังเขา
จนเนี่ยนางสาวกมลเนธเสียชีวิตไปหนึ่งท่านแล้วนางสาวเนยก็ถูกขังอยู่ในห้องเป็นเดือน
บาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้ค่ะ
ตำรวจนำตัวในรุธไปที่กองปราบนักข่าวพยายามจะถามเขาก็ไม่พูดอะไรเลยนะคะ
นี่คือตำรวจหนุมานควบคุมตัว
รุธผู้ต้องหาไปที่กองบังคับการปราบราม
เพื่อให้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสอบปากคำ
นักข่าวก็เยอะเลยเห็นไหมคะพยายามจะยื่นไมค์ถาม ครับ
เจ้าตัวก็เงียบไม่ตอบคำถามอะไรก็เข้าไปภายในห้องสอบสวน
แต่พอออกมาจากห้องอะค่ะ เขาพูดนะ อะเดี๋ยวลองดูค่ะ ครับ เหรอฮะ
พูดสั้นแค่นี้ค่ะ ขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
นี่นะคะ คือทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หลังจากสอบปากคำตัวผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าในรุ๊ดเนี่ยนะจะหาแบบผู้หญิง
ทางแอปพลิเคชันหาคู่ในช่องทางออนไลน์
แล้วจะเน้นการบอกรักชอบบอกรักทำทีเป็นบอกรักครับ
แล้วขอนัดเจอพอผู้หญิงหลงเชื่อผู้หญิงเดินทางไปพบ
ก็จะพาเข้าห้องพักทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าน่าจะมีผู้เสียหายรายอื่นอีก
ผู้เสียหายผู้หญิงรายอื่นน่าจะมีอีกค่ะ

แล้วตัวคุณเนยที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้นะคะ
แล้วพอย้อนดูประวัติของในรุธเคยก่อเหตุมาหลายคดี
ยกตัวอย่างนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง สนพระราชวัง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง สน.บางยี่ขัน
ถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะพี่อุ๋ย
ฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นจนเสียชีวิต
พื้นที่สอนอบางยี่เรือ
พิพากษาจำคุกสิบปีสิบหกเดือน
ได้รับการลดโทษ
จำคุกจริงห้าปีสิบเดือน
นี่ฆ่าคนตายนะนี่ยิงคนตายนะคะ
ติดคุกจริงห้าปีสิบเดือน
พ้นโทษออกมามกราคมปีหกสี่

ก็มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนเสียชีวิตในบ้านเช่าในพื้นที่สอนอบางยี่ขัน
แล้วเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายคุณเนยจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ติดคุกฆ่าคนตายห้าปีสิบเดือน
โทษออกมาไม่เท่าไหร่ไม่ถึงปี ก็มาฆ่าคนตายอีกค่ะ
นี่ถ้าวันนี้ตำรวจไม่ตามไปเจอที่พัทธลุงเนี่ย
ไม่รู้จะมีศพที่สามหรือเปล่านะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับทีนี้มาย้อนดูหน่อย
แม่นี่ ถ้าจะบอกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องนี่ก็สองศพแล้วนะที่เห็นเห็นนะ
โชคดีที่ไม่มีศพอื่นนะฮะหรืออาจจะมีศพอื่นที่ไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ย้อนรอยคดีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่ในรุธ
เคยก่อคดี ฆ่ากมลเนตร ที่เป็นหญิงสาวที่บ้านเช่าตรงนี้เมื่อกันยายนปีหกห้าเนี่ยนะฮะ

หลังจากนางสาวกมลเนธละมุนอายุยี่สิบหกปีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะ ที่ผ่านมานะครับหกห้า ห้องเช่าแห่งนี้อยู่แถว
บางกอกน้อยกรุงเทพนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของผู้ที่เขาเป็นผู้ดูแลห้อง
เช่านะครับ ข้างบนเป็นห้องเล็กนะ เพื่อจะให้เช่านะครับ
ค่าเช่าเดือนละหนึ่งพันบาทนะครับไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนี่นะฮะ
ที่ในรุ๊ดเคยมาเช่าตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ หลอกลวงนางสาว
มลเนธ มาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ ผู้
ดูแลห้องเช่าบอกว่า ในรุ๊ดเนี่ย มาเช่าห้องอยู่ที่นี่เมื่อ
เดือนกรกฎาคมตอนนั้น เคยพาผู้หญิงคนนึงมาอยู่ด้วยนะครับ
ตอนที่พามาอยู่ด้วยได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยมาก พอไปถาม
ก็จะอ้างว่าอย่ามายุ่งผัวเมียทะเลาะกัน จากนั้นผู้หญิง
คนนั้นก็หายหน้าหายตาไป แล้วในรุธพาผู้หญิงคนที่สองมา
อยู่ด้วย ซึ่งก็คือกมลเนธที่เสียชีวิต กมลเนธพอมา
อยู่กับในรุ๊ดเนี่ยนะฮะถูกซ้อมถูกทำร้ายจนกระทั่งเสีย
ชีวิตอยู่ในห้องแล้วในรุ๊ดก็หลบหนีไป ค่ะ
ผู้ชายเขามาเช่าก่อนครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้มาทีหลัง

เพราะว่าพอมันรู้ว่าเมียมันตายมันก็หนีไปย้ายไป
แล้วทีนี้คน ที่เขาอยู่เขามาดูก็เห็นว่าตายแล้ว
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเคยเห็นนะฮะเคยเจอนะครับ
ผู้หญิงคนแรกที่มาอยู่กับในรุ๊ดเนี่ย
เขาท้องด้วยนะฮะ เป็นผู้หญิงที่ตั้งท้องด้วยนะ

แล้วก็ถูกซ้อมถูกทุบถูกตี
บางทีเห็นนี่แบบเลือดอาบเต็มหน้าเลย

ก็คือเห็นวิ่งร้องไห้ออกไป
แล้วก็วิ่งหนีออกไปทางซอยหน้าหมู่บ้านเลย

จากนั้นในรุ๊ดพาผู้หญิงคนใหม่มาอยู่ที่ห้องแห่งนี้
ก็มีเสียงซ้อมทำร้ายร่างกายทุบตีอีก
คือเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ได้ เมินเฉยเพิกเฉยนะ
ก็ไปถามนายรุธก็อ้างเหมือนเดิม
บอกเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง

จนสุดท้ายผู้หญิงคนที่สองก็คือคุณกมลเนธเนี่ย
ถูกซ้อมจนเสียชีวิตนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า

จนผ่านไปสองวันแล้วได้กลิ่นเหม็นแปลกจากห้องของในรุ๊ด

ก็พบว่าเอ้า ผู้หญิงที่อยู่กับในรุ๊ดเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่แล้ว

ผู้หญิงที่ท้องถูกตีแล้วหนีไปได้ก่อน
แล้วก็มีผู้หญิงคนต่อมาที่หลอกมาอีก
หลอกมาก็ทุกคนก็เลยเข้าใจเป็นคนท้องที่ตายปรากฏว่าไม่ใช่
ในโทรศัพท์รู้จักกันแล้วก็ถูกหลอกมาแล้วก็มาโดนตี
แต่ไม่รู้ว่าเขาตีแบบทรมานหรือไงก็ไม่รู้อะ
เขาบอกว่าแขนขาหักกระโหลกล้าว
เลือดข้างในสมองอาหารในร่างกายไม่มีเลย
บ่อยไหมคะที่เราได้ยินเสียงเขาทะเลาะกัน
ตรงนี้ไม่ได้ยินแต่คนข้างห้องเขาก็ได้ยิน
ได้ยินร้องเรียกคนช่วยด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป

เท่าที่รู้เท่าที่เห็นนะฮะที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลเนี่ย
ปีหกห้าเนี่ย คนแรกก็เป็นหญิงสาวที่ตั้งท้องมาอยู่ที่ห้องเช่าแถวบางกอกน้อย
เธอหนีหายไปได้คงรอดชีวิตไปได้นะฮะ
อีกคนนึงคือคุณกมลเนธเสียชีวิตอยู่คาห้อง
หนีไปพัทธลุงก็ไปหลอกคุณเนยจากลำพูนให้ไปหา
แล้วก็ทำร้ายเขากักขังเขาเอาไว้ที่ห้อง
ชาวบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย ชอบหาผู้หญิงทางโซเชียล
แล้วก็พาเขามาอยู่ด้วยแล้วก็ทำร้ายเขา ค่ะ

โดยเฉพาะคดีฆ่าคนตายคดีแรกอะ ติดคุกห้าปี ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะออกมาก็ก่อเหตุซ้ำได้แต่หวังว่า คงไม่มีศพอื่นอีกนะ ครับ